จาก สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก สู่ สิบสี่ ตุลา หกสอง ผ่านมานับซีกี่ปีละ สี่สิบหก
ปีแล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนยังจำได้
แล้วก็ร่วมในเหตุการณ์วันนั้น สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก เป็นวันที่นิสิตนักศึกษาประชาชนค่ะ
เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องรัฐธรรมนูญจากรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร
ตอนนั้นก็มีการเสียเลือดเสียเนื้อไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยก็ต่างรายงานกันมาเนี่ยนะคะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเสียสละเลือดเนื้อของตัวเอง
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ณวันนี้ผ่านมาแล้ว สี่สิบหก ปีนะคะ
มูลนิธิ สิบสี่ ตุลามีการจัดงานรำลึกครบรอบ สี่สิบหก ปีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้า
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สิบสี่รูป
พร้อมประกอบพิธีกรรมสามศาสนามีการวางพวงมาลา
แล้วก็กล่าวคำรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์วันดังกล่าว
โดยมีตัวแทนของนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและฝ่ายการเมืองเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นายกิติศักดิ์ปกติอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการกล่าวปาฐกถาในหัวข้อน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
นิติรัฐและนิติธรรมกับระบอบประชาธิปไตยไทย
เป็นเครื่องมือประหัตประหารกันนะคะเขาก็เลยมีการ
ระบุตอนหนึ่งนะคะ อาจารย์กิติศักดิ์เนี่ยบอกว่าหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเป็นต้นมา
ประชาชนมีสิทธิ ประชาชนมีเสรีภาพมากขึ้นตามลำดับ
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งต่างเหล่านี้กำลังเดินทางไปตามเส้นทางที่
คนเดือนตุลาเขาได้มีการเสียสละแล้วก็ทำไว้นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมมีการจัดเสวนาโต๊ะกลมวาระประชาชน
หัวข้อน่าสนใจเช่นเดียวกัน ยุติธรรมวิกฤตจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อย่างไรไม่ให้เลือกปฏิบัติหรือสองมาตรฐาน
ซึ่งแน่นอนนะคะหัวข้อชัดเจนมีการสะท้อนปัญหาของประชาชนอย่างหลากหลาย
เช่นเรื่องของปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินระหว่างประชาชนกับนายทุน
ปัญหาความไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมต้องยอมรับนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่เรากำลังเผชิญ
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมันเป็นปัญหาเชิงระบบ
ถ้าเกิดว่าในที่ประชุมเขาเห็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีการแก้ไข
ไม่มีการแก้ปัญหาไม่มีการตัดไฟซะแต่ต้นลมเนี่ย
ปัญหาต่างเหล่านี้มันก็จะสะสมสะสมสะสมขึ้นเรื่อย
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินทางไปถึงเมื่อไหร่แล้วจะเกิดเหตุการณ์ปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่นะ
นั่นคือความเคลื่อนไหวในห้องประชุมในห้องเสวนา
ซึ่งมีการจัดกันตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ห้องเสวนานอกห้องประชุมมีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะ
แถลงจุดยืนค่ะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูล
มีการประกาศตัวเข้าร่วมกับคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนุนฉบับประชาชน
หรือว่าคอรชนะคะที่เป็นการรวมกลุ่มกันของ
เครือข่ายนักวิชาการและภาคประชาชน
หลังจากนี้ไปค่ะจะมีการจัดกิจกรรมสร้างช่องทางการรับฟังความคิดเห็น
เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
และเปิดเวทีสาธารณะร่วมกันต่อไปในอนาคต
ในงานนี้นะคะยังมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจนางชลิตาบันทุวงศ์
รองหัวหน้าภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ค่ะ
ชื่อคนนี้เป็นหนึ่งในสิบสองคนที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
หลังจากที่ขึ้นพูดเกี่ยวกับมาตราที่หนึ่งของรัฐธรรมนูญในเวทีเสวนารณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาที่ ปัตตานี ใช่ อา
นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดรำลึกถึงสิบสี่ตุลา
ใช่ค่ะหลายคนก็พูดถึงเรื่องของ สิบสี่ ตุลากันเยอะนะคะ
นำไปสู่แฮชแท็กในทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยค่ะ